ก็เปิดขายขนมไทยแล้วก็สอนทำขนมไทยผ่านทางสื่อออนไลน์
เราไปเจอไม่เจอหรอกเราคุยเราโทรคุย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเธอทำสอนทำขนมอารัวทางออนไลน์
แต่ทีนี้มีนักเรียนบางคนนะคะไม่ถนัดในการใช้หัวบีบทำขนม
ที่มันจะบีบออกมาเป็นรูปทรงอารัวแหลมอะ คุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
บีบให้มันบิดแล้วขึ้นมาสวยอะ

เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าบีบไม่ถนัด
ถ้างั้นอัดใส่แป้นพิมพ์ก็แล้วกัน

เธอก็คิดแป้นพิมพ์แบบไหนดีอารัวยังไงดี
เธอก็เลยว่าเออพระเครื่องไหมมันจะได้ดูน่าสนใจ
ก็น่าสนใจจริงจริงอะค่ะเนี่ยคนก็แบบเอ้ย
ไม่เคยเห็นกันมาก่อนคนก็เลยแชร์กันเยอะ
มีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาจำนวนมาก
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะนอกจากจะมีออเดอร์สั่งซื้อแล้วเนี่ย
เสียงตำหนิก็มีมาเหมือนกันนะสำหรับคนที่
เขานับถือคนที่เขาชื่นชอบในเรื่องของการเช่าบูชาพระเครื่องก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมอะทำไมถึงเอาของแบบนี้มาทำอย่างนี้แต่เจ้าของร้านก็บอกว่า
ตำหนิก็เป็นส่วนน้อยแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเข้าใจว่ามันคือศิลปะเหมือนพวกขนมญี่ปุ่นที่เขามีการทำเป็นรูปทรงต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ
เธอก็บอกว่าก็สำหรับใครที่ตำหนิหรือว่าในส่วนของความเชื่อเนี่ย
เธอไม่ไม่แตะไม่ขอแตะไม่ขอตัดสินละกันแต่ว่า
ก็อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นไอเดียในแง่ของศิลปะ
เธอว่าแบบนั้น ให้มองเป็นทางศิลปะแล้วกันเนอะ
คนที่ซื้อไปก็เชื่อว่าเป็นความชอบเห็นแล้วก็แปลก

เขาก็คงอยากลองของแปลกก็สั่งกันได้แล้วกันนะคะ
ลองเสิร์ชดูนะคะอลัวพระเครื่องนะคะ